ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกไปว่าพายุปลาบึกตอนแรกเนี่ย
แต่ลูกนี้เนี่ยก็ถือว่าพายุลูกนี้ได้สร้างความเสียหายทิ้งร่องรอย
ความเสียหายเอาไว้ให้ได้เห็นให้กับพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ
มีชาวเน็ตคนนึงเขาโพสต์อยู่ในเน็ต
บอกความเดือดร้อนของตัวเองเลยบอกว่าบ้านพี่สาวเขาเนี่ย
ถูกซัดพังยับไปทั้งหลังเลยนะคะ
ก็เลยถึงต้องขนาดนี้เลย
คือดูจากภาพแล้วไม่รู้เลยว่านี่เคยเป็นบ้านมาก่อนนะคะ
ค่ะนี่นะนี่คือสภาพบ้านนะคะ
ในพื้นที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกพิษพายุปลาบึกเนี่ยพัดถล่มจนพังยับทั้งหลัง
ที่เห็นก็คือเหลือแค่เศษซากของกระเบื้อง
แล้วก็โครงไม้ของตัวบ้านเท่านั้นเอง
ทิ้งเอาไว้ให้เจ้าของบ้านดูต่างหน้าด้วยความเศร้าใจค่ะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ผ่านโลกออนไลน์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โพสต์ภาพนี้ลงผ่านโลกออนไลน์และระบุข้อความว่า
บ้านพี่สาวผมไปทั้งหลังแล้วพอเถอะปลาบึก
นะคะร้องขอเลยบอกว่าพอแล้วนะคะ
ซึ่งในภาพนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีเพียงแค่บ้านเท่านั้นที่ได้รับความเสียหาย
อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องใช้ภายในบ้านไปหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์จักรยานยนต์ที่จอดอยู่แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ยังนับว่าโชคดีละค่ะ
ที่สมาชิกภายในบ้านทุกคนปลอดภัย
ซึ่งหลังจากที่มีการแชร์โพสต์นี้ออกไปนะคะ ก็ปรากฏว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปให้กำลังใจเจ้าของโพสต์
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ให้กำลังใจแค่เพียงเจ้าของโพสต์ด้วยนะ
แต่แน่นอนให้กำลังใจไปยังพี่น้องชาวภาคใต้ทุกคนที่ต้องเผชิญกับพายุปลาบึกในครั้งนี้ด้วยค่ะ